อะทีนี้ไปดูเรื่องราวของคนที่เขามีสมาธิในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่บังเอิญบังเอิญนะคะว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญ
ตกใจสิคุณผู้ชมแบบสาวหล่อคนนี้ค่ะ

ตายแล้วหวาดเสียวกำลังออกกำลังกายใช้สมาธิ

เหมือนกันแล้วนานทีเราจะได้ฟังเรื่องราวของกิ้งกือแต่คนบางคนคือกลัวจริงกลัวจังมากเลยนะมันเข้ามาแบบเงียบไม่ได้ส่งเสียงเตือนเราก่อนเลยแต่อย่างใด
ขณะที่สาวหล่อคนนี้ก็กำลังตั้งใจออกกำลังกายอย่างมีสมาธิ แต่พอเจ้ากิ้งกือเนี่ยมาสะกิดที่ฝ่าเท้าทัชเบาๆเท่านั้นแหละ จริง เนอะ
กรี๊ดขึ้นมาเลยทีเดียว โอ้ยเป็นใครก็วายครับ
นั่นสิคุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้กันบ้างไหมคุณผู้ชมค่ะ

นั่นดิ ก็ต้องเรียกขวัญกันสักหน่อย
ก็เวลาตกใจนะถ้าเป็นผมนะบางทีมันก็จะมีอะไรเล็ดลอดออกมา

น้ำลาย จริงช่วงนี้กิ้งกือน่าจะออกมาเยอะ

ชื้นมันชื้นขึ้นมาจากดินอะไรแบบนี้
ก็ต้องระวังด้วยเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานช่วงนี้นะจ๊ะ